ก็ติดตามความพร้อมฟุตบอลแทบจะรายวันเลยแหละครับเพราะว่าโปรแกรมสำคัญของทีมชาติ
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเดินทางไปอยู่ที่อุซเบกิสถานกันหมดแล้วนะครับ
ยูยี่สิบสามเนี่ยแข่งไปแล้วสองเกมครับในช่วงรอบแรกนะครับ
แล้วก็เหลือนัดสุดท้ายจะพบกับทางเกาหลีใต้ซึ่งแน่นอนครับสถานการณ์เนี่ย
เป็นไปได้หมดเลยนะครับมองถึงการจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือว่าการจะเข้ารอบเป็นอันดับสองก็ได้
หรือแม้แต่การมีห้าคะแนนเท่ากันเนี่ยไทยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
ที่สามารถจบด้วยการที่จะลุ้นถึงการเป็นที่หนึ่งได้เหมือนกันนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับทีมไทยโอกาสค่อนข้างดีครับกับการที่เล่นเพียงแค่เสมอเนี่ย
ก็จะสามารถผ่านเข้ารอบได้ก็เน้นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ
สำหรับนักกีฬาชุดหลักที่ ลงแข่งขันไปนะครับ
ส่วนที่ไม่มีเกมแล้วก็เป็นสำรองเนี่ยก็อาจจะมาเล่นกับบอลนะครับ
ร่างกายได้มีความเคลื่อนไหวกันด้วย ก็มีข่าวมาว่าต้องรอเช็ค
อาการบาดเจ็บของสี่แข้งคนสำคัญอย่างธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
สุพนัทเหมือนตากฤษฎากาแมนแล้วก็เอกฤทธิปัญญา
มีอาการบวมช้ำเล็กน้อยจากการประทะในเกมกับทางมาเลเซีย
ก็คาดว่าจะรักษาทันกลับมาเล่นในเกมกับเกาหลีใต้
ส่วนผู้เล่นที่เหลือเนี่ยพร้อมในการลงสนามอยู่แล้วครับ ขณะที่นพพลละครพล
ผู้สาประตูจากบุรีรัมยูไนเต็ดที่เพิ่งจะได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง
เกมแรกในรายการนี้จากเกมชนะมาเลเซียให้สัมภาษณ์ว่าขอบคุณสตาฟที่เชื่อมั่นในฝีมือแล้วก็ให้โอกาสเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือดีใจที่ช่วยทีมเก็บคลีนชีทพร้อมกับคว้าชัยชนะได้
นพพลก็ให้สัมภาษณ์อีกนะครับว่าภารกิจของทีมยังไม่จบเพราะว่าต้องเจอเกาหลีใต้แชมป์เก่าในปี สองพันยี่
ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีเพื่อผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้
โปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้ในวันที่แปดมิถุนายนเวลาสองทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ
ส่วนแบรดมาโลนี่โค้ชของมาเลเซียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็บอกว่าการแพ้ ใน สอง เกมแรกคือสถานการณ์ที่มันน่าผิดหวังมาก
แต่ว่าเกมล่าสุดต้องให้เครดิตกับทีมชาติไทยที่ทำผลงานได้ดีพร้อมขอมอบให้สมาคมฟุตบอลของมาเลเซียเนี่ยพิจารณาถึงอนาคตของเขาด้วย
ครับก็คือเอาชื่อหน้าเขามานะครับแล้วก็อยากจะให้เขาออกนั่นแหละครับ
น่าผิดหวังครับส่วนทีมไทยในชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของ
โนโพลกิ้งก็ซ้อมต่อเนื่องนะครับที่อุสเบกิสถาน
แน่นอนเจอก็ทุกคนบอกว่ามุ่งมั่นแล้วก็จะซ้อม

หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับก็เน้นเรื่องของพละกำลังไปด้วย
มาโน่ก็บอกว่าการซ้อมครั้งนี้สำคัญมากนะครับ
เพราะทุกอย่างที่ทำเนี่ยจะนำไปใช้ในเกมกับทาง
มาลดีฟเป้าหมายในการคว้าสามแต้มและจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญเกมแรกของทุกๆคนด้วยครับโปรแกรมของทีมไทยชุดใหญ่นะครับ
เอเชียนคัพรอบคัดเลือก สาม นัดไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ วันที่ แปด มิถุนายน หนึ่งทุ่มพบกับมาลดีฟครับ แล้วก็ สิบเอ็ด มิถุนายนเวลาเดียวกันเจอกับศรีลังกา
ก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามทางหน้าจอไทยรัฐเนี่ยก็จะเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ส่วน สิบสี่ มิถุนายนนะครับเจอกับอุซเบกิสถาน สี่ทุ่มครึ่งครับเริ่มเข้าสัญญาณในเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีก็วิเคราะห์เกมกันก่อนเหมือนกันครับ